เป็นเหตุการณ์ชิงทรัพย์ที่ร้านขายยา

คนร้ายคนนี้ต้องเรียกว่าเป็นคนร้ายมารยาทดีหรือเปล่า

เพราะอะไรรู้ไหมตอนก่อนจะเข้าไปลงมือก่อเหตุ

นี่เป็นยังไงคุณ
คือที่วงแดงไว้อันนี้คือถอดรองเท้า

แต่เห็นท่วงทำนองแม้จะได้ยินเสียงเขาไม่ชัด
แต่ท่าทีเขาดูไม่ได้กระโชกโคกฮากอะไรนะ
มีปืนจริงมีการมีการขึ้นไกลอะ
แล้วก็พูดเอามาให้หมด

แล้วดูพอหลังจากที่ได้เงินไปแล้วเนี่ย

อันนี้จังหวะที่พอได้เงินแล้วเก็บใส่กระเป๋า
กำลังจะเดินออกอ้าวเดินไปปั๊บใส่รองเท้า

ก็มารยาทดีเหมือนคนอื่นเขาถอดไว้ข้างหน้าไง

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีของเมื่อคืน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายเนี่ยก็เป็นผู้ชายผิวคล้ำหน่อย
เปิดประตูมาในร้านขายยาน้องฟาร์มาซี
อยู่ที่ถนนเจ้าฟ้าตะวันออก
ที่ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
แล้วรู้ไหมคุณร้านนี้อยู่ห่างจากโรงพักฉลองเนี่ย
นิดเดียวเอง อยู่แค่สามร้อยเมตรห่างกันนะคะครับ

โดยเพศรัชกรสาวประจำร้าน
ก็คือนางสาววสินีวงสุภาอายุสามสิบสองปี
ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพนักงานที่ถูกโจรจี้เนี่ยนะ
คือไม่ใช่ตัวเธอนะเป็นนางสาวจุธาทิพย์
สะวังอายุ สามสิบ ปี ก็เป็นผู้ช่วยเภสัชกร
เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นทรัพย์ที่เราขึ้น

คือเหมือนกับก็มาทำหน้าที่อยู่ที่ร้านเฉย
ตัวเธอเนี่ยนะเล่าให้ฟัง
บอกว่าคนร้ายอายุประมาณสี่สิบกว่า
แล้วก็จำเลขทะเบียนไม่ได้จอดอยู่หน้าร้าน
ถอดรองเท้าเปิดประตูเข้ามาค่ะ
ซึ่ง ลักษณะการแต่งกายของเจ้าโจรคนนี้
เขาสวมเสื้อยืดสีดำสวมกางเกงขาสั้นสามส่วน
หมวกแก๊ปสีดำใส่หน้ากากผ้าสีแบบน้ำตาลแดงอะ
แหวนที่นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยข้างซ้าย
ผูกสายสินที่ข้อมือซ้ายแล้วก็มีรอยสักต้นแขนซ้าย
ที่สำคัญเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้ว
คือเขามีอาวุธปืนขึ้นมาหนึ่งกระบอก
ทีนี้พอเข้ามาในร้านตอนแรกคนร้ายเขาก็ถามว่า

พนักงานเขาก็หยิบยาละลายเสมหะมาให้
ทำแต่ว่าเป็นลูกค้าก่อน ใช่เหมือนกับจะซื้อไง
แต่ว่าคนร้ายเขาไม่ได้สนใจหรอกยาแก่องค์ยาแก้ไอ
เอากระเป๋าขึ้นมาแล้วก็พูดข่มขู่
เป็นภาษาสำเนียงทองแดงนะ พูดเป็นภาษากลางนี่แหละ ครับ
แต่คือสำเนียงคือเอาเงินมาให้หมด
มีเท่าไหร่เอามาให้หมดเร็วถ้าไม่ให้จะยิง

เพราะว่ามันเป็นเสียงจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
คือเขามีการขึ้นลำกล้องปืนขู่พนักงานสองรอบ

ทีนี้ก็เลยต้องเอาเงิน สี่พันห้าร้อย บาทมาให้คนร้าย
พอคนร้ายได้เงินแล้วก็ออกจากร้านไป
ใส่รองเท้าปิดประตูขี่รถหลบหนีไป
ตอนนี้นะคะชุดสืบสวนของสพฉลองเนี่ย
ก็ไปตามหาตัวคนร้ายคนนี้จะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหตกใจสิคะ
เปิดร้านมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีไม่เคยโดนจี้ไม่เคยโดนปล้น
เพราะว่าร้านอยู่ใกล้กับโรงพักฉลองไง
อย่างที่บอกห่างกันแค่สามร้อยเมตร

ดังนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับตัวคนร้ายให้ได้
กลัวไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุกับร้านอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะครับ ค่ะ